ความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
จากพระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุญเดช
ที่ทรงงานอย่างหนักนะครับเพื่อประสบคณิกรของท่าน
จะถูกถ่ายทอดจากบุคคลใกล้ชิดที่ได้ทำงาน

อย่างดรสุเมษตันติเวชกุลอย่างต่อเนื่อง
ที่ดรสุเมฆให้สัมภาษณ์ครับว่า
แม้กระทั่งพระองค์ประทับอยู่ในพระราชวัง

และทรงงานอย่างหนักเช่นเดียวกัน

ส่วนทางด้านของชาวบ้านที่ชุมชนบ้านมอน

ตอนนี้ก็เตรียมตกแต่งสถานที่อนุสวรีราชประธานุสร
เพื่อร่วมรำลึกในพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดมีได้ค่ะ
บริเวณอนุสาวรีย์ราชประธานุสรณ์ชุมชนบ้านมอนถนนพิสิทธิ์กรณีตำบลป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต
ได้มีกลุ่มชาวบ้านทั้งชายและหญิงนำโดยนายวิษณุหยิดสัว ประธานชุมชนบ้านมอน
ร่วมกันตกแต่งบริเวณราชประธานุสรณ์ด้วยดอกไม้และผ้าขาวดำ
เตรียมการประกอบพิธีสวดมนต์ในวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา
เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่เคยเสด็จเยือนป่าตองเมื่อปี สองพัน
ส่งผลให้เกิดการพัฒนาเมืองอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
นายเวรัสสมบัติอายุ หกสิบแปด ปีเล่าว่า ขณะที่ตัวเองมีอายุได้ สิบ ปีจำความ
ได้ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดภูเก็ตวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง เมื่อพระองค์เสด็จเยี่ยมที่อื่นเสร็จแล้ว
ได้เยี่ยมชาวบ้านที่บ้านกระทู้หมู่หกตำบลกระทู้
ก่อนให้ทหารนำทางวนอีกรอบหนึ่ง
เมื่อไปถึงป่าตอง พระองค์เสด็จไปทอดพระเนตรทางชายทะเลก่อน
แต่ไปได้ครึ่งทางรถยนต์พระที่นั่งส่วนพระองค์ติดลม
ชาวบ้านในระแวกนั้นจึงช่วยพระองค์ท่านยกรถขึ้นจากลม
เป็นปฐมฤกษ์ที่ตรงนี้แหละที่ราชปาตานุสรณ์นี่แหละ และเมื่อพระองค์ได้ประทับลงจากรถ ก็เดิน ลงมาบ้านอีกบ้านหนึ่งนี่บ้านตรงนี้แหละ ก็พอดีนางละมุนอยู่ในบ้าน
ก็มานั่งนั่งอยู่ตรงนี้แหละ มัน

แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เดินตามมา พูดคุยกับนางละมุนว่า
ไม่ได้ไปรับเสด็จหรือ นางลำบุญแกก็บอกว่าแกท้องแก่แล้วใกล้จะคลอดแล้วไปไม่ไหว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็บอกว่าไม่ต้องไป ไปแล้วเรา เราได้มายืนอยู่ณที่นี้แล้ว
นางละมุนก็อุทานออกมาว่าตายเจ้า แค่นั้นแหละพวกผมตั้งเด็กๆตั้งผู้ใหญ่ก็ยกมือพนมมือไหว้ท่าน
นายจิตขวัญยืนอายุ แปดสิบหก ปีเล่าว่าทุกวันนี้ยังคงจำติดตา
สมัยที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปป่าตองทำให้ชาวป่าตองมีถนนหนทาง
รู้สึกเสียใจข่าวการเสด็จสวรรคต พยายามติดตามชมข่าวและพระราชพิธีที่ถ่ายทอดทางโทรทัศน์
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่านค่ะ